ที่รัฐสภานั่นแหละตอนนี้เดินทางกลับไปแล้วนะฮะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปพบประชาชนหน่อย ใช่บอกเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะขอไปพบประชาชนท่านนอกหน่อย อ่าแต่ก็มีนี่ฮะบรรดาสสแล้วก็แกนนำพรรคก้าวไกลเนี่ยมาพบกับประชาชนแทน โปรเจคเตอร์ตรงนี้ ค่ะ
ตอนกลางวันเนี่ยเขาให้เป็นการถ่ายทอดสดทีวีรัฐสภา โหวตเลือกนายก อ่านะฮะ ตอนกลางคืนก็เลยเนี่ยฮะ การลงคะแนน อืม

มีคุณรังสิมันโรม

เป็นโคศกพักก้าวไกลด้วยนะครับ

คุณรัชนกศรีนอก

อมรัฐโชคปมิตกุล อ่าซึ่งเป็นแกนนำพรรคนะฮะ
ไม่ได้ลงสอสอเที่ยวนี้ คุณพุทธิตาชัยอนันต์นะครับ ใช่ค่ะ
นี่คือบรรดาผู้สนับสนุนพรรคที่เขาก็รอกันอยู่นะ นะครับ อืม
คุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกลนะครับ
ก็ได้กล่าวขอบคุณประชาชนที่มาสนับสนุนนะฮะบอกว่าคงจะทราบผลกันแล้วว่าเป็นอย่างไร
แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในการผลักดันให้คุณพิทาเป็นนายก
แต่ผลที่ออกมาทำให้เห็นว่าสอสอพักร่วมแปดพักเหนียวแน่น
สนับสนุนคุณพิธานะครับ ซึ่งถ้าเป็นระบบปกติวันนี้
คุณพิธาจะได้เป็นนายกไปแล้วนะฮะขณะเดียวกันนะครับ
คุณเบนจาแสงจันทร์นี่ก็เป็นสอสอบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ
ได้กล่าวขอโทษประชาชน นะฮะที่เลือกพรรคก้าวไกลมา
แต่ยังไปไม่ถึงจุดหมายยังทำให้ประชาชนไม่ได้
แต่จะเคียงข้างประชาชนและจะสู้ต่อไปเพื่อให้คุณพิทาได้เป็นนายกให้ได้
เอาลองฟังหน่อยนะฮะ เป็นผู้แทนราษฎรที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกมา ต้องขอกล่าวคำขอ รักทุกท่าน หลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่า
และคุณพิธา ตอนนี้หลายคนผมเชื่อว่าอยากให้กำลังใจกับคุณพิธาอย่างล้นหลาม
แต่ต้องเรียนกับพี่น้องตามตรง ว่าณขณะนี้ เรากำลังประชุมกัน
แกนนำของพรรคก็กำลังประชุมกัน เรามีเวลาเหลือไม่มาก
เพื่อไปสู่การโหวตครั้งต่อไป ซึ่งครั้งนี้เราตั้งใจที่จะทำให้ได้

ต้องบอกกับพี่น้องว่าพวกเราขอบคุณจริง

เจอทั้งแดดเจอทั้งฝน

การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดลง

พี่น้องอย่าเพิ่งถอย
เราจะจับมือกันให้มั่น
แล้วเดินหน้าให้พิธาเป็นนายก
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านคะ
วันนี้พวกเราพรรคก้าวไกล
พวกเราตัวแทนพี่น้องที่เลือกมานะคะ
เป็นผู้แทนราษฎรที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกมา
ต้องขอกล่าวคำขอโทษ
กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าวันนี้
เราอาจจะยังทำไม่ถึงจุดหมายและ
ยังไม่ทำยังทำไม่สำเร็จอย่างสุดหัวใจ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ที่ยืนอยู่เคียงข้างพวกเราในวันนี้

ก็จะยืนอยู่เคียงข้างทุกท่านเช่นกัน
สู้ด้วยกันต่อไปนะคะ
ครั้งหน้า ขอให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเราค่ะ
ดิฉันไม่เคยคิดว่าเราเป็นผู้แพ้ค่ะ
ครั้งนี้คืออีกครั้งหนึ่ง
ที่เป็นการสะสมชัยชนะ
ใช่แล้ว เพราะคนตาสว่างกันหมดแล้วพี่น้อง
ภาพลวงตาก็คือชัยชนะของอีกฝั่งหนึ่ง

หัวใจรักประชาธิปไตย พวกเราสะสมชัยชนะ
ไมค์ของชัยชนะก้าวเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ

รอสิ่งที่ดิฉันเสียใจที่สุดก็คือ

มันไม่ทำความฝันให้มันจบเร็วอย่างที่เราคิดไม่ได้
แต่มันจะจบในรุ่นของเราค่ะ
คือในส่วนของผู้ที่ สนับสนุนพรรคก้าวไกลในวันนี้ที่มาที่รัฐสภา

วันนี้เขาก็ยุติการชุมนุมกันเรียบร้อยแล้ว

นัดหมายกันอีกครั้งพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่หน้าหอศิลป์กรุงเทพ

พรุ่งนี้เขานัดสิบแปดนาฬิกานะครับ
บอกว่าจะไปร่วมกันชูสามนิ้วให้มืดฟ้ามัวดิน
เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวพรุ่งนี้กันอีกทีก็แล้วกัน
ที่สำคัญก็คือต้องรอดูว่าประธานรัฐสภาจะมีการนัดประชุม
เพื่อโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปเนี่ยสิบเก้ากรกฎาคมนี้
เหมือนกับที่เคยมีกำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไรนะฮะ ทีนี้จริงๆแล้วต้อง